ผ้าหน้าโขนที่ใช้สำหรับถวายบูชาในพิธีไหว้ครูนั้นจะเป็นผืนผ้าขนาดเล็ก
ดังนั้นช่างจะปักลวดลายได้ไม่มากนัก โดยแรกเริ่มของการปักลวดลาย
ก็จะใช้การปักเป็นอุณาโลม ที่มีลักษณะเป็นสัญลักษณ์คล้ายเลขหนึ่งไทย
หรือเลขเก้าไทย บ้างก็ว่าคล้ายกับหอยสัง
มักพบรูปลักษณะนี้ในเครื่องรางของคลังต่างของไทยด้วยมีความหมายสื่อในเรื่องของความเป็นมงคล
ลวดลายไทยเพื่อเสริมให้เกิดความสวยงาม